พาไปดูสถานที่ที่สวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
กราบไหว้ขอพรและได้ดูวิวสวยกับที่นี่ครับ

ว้าว สวยนะที่ไหนเนี่ย สวยงามนะ ที่นี่คือโคราชครับ
เหรอ โคราชแล้วดูบรรยากาศโอ้ยตายแล้วขาสั่น

ภูกิ่งฟ้าฮะตรงนี้เขาเรียกว่าภูกิ่งฟ้า
อยู่แถวอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
รับหน้าหนาวจริงๆนักท่องเที่ยวหลายคนเขามาที่นี่
มารับลมหนาวและสูดอากาศบริสุทธิ์
ไม่ไกลจากกรุงเทพโคราชเดี๋ยวนี้โอ้โหวิ่งขึ้นทางดงทางด่วน
แป๊บเดียว ค่ะ สบายบือแล้ว อะคุณผู้ชมครับ
ภูกิ่งฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
นักท่องเที่ยวเขาเลือกที่จะมากัน
แล้วไม่ไกลจากกรุงเทพนี่ก็หนึ่งเหตุผล
แล้วก็บอกเลยว่าตรงโคราชนครราชศรีมาเนี่ยก็ติดกับหลายจังหวัด
คนจากพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัด นครราชสีมา

มุมกว้างมุมสูงแบบนี้นี่แหละครับ
และแน่นอนฮะมาที่นี่ก็มากราบไหว้ขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคล
ได้ที่สำนักสงภูกิ่งฟ้าอีกด้วย
เรียกได้ว่าทริปเดียวเที่ยวคุ้ม

ได้ดูความสวยงามบวกกับความเชื่อความศรัทธา
และได้ความเป็นสุริมงคลกลับบ้านไปจ้า
โอ้โหดีมากเลยยิ่งอากาศดีแบบนี้เนอะ
ชมวิวสวยมันเป็นอะไรที่มีความสุข
มันอยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยเนาะขับรถไปสามชั่วโมงเอง
แต่ก็ไม่แนะนำสำหรับใครที่กลัวความสูง
ตอนขึ้นไปนะขาสั่นดิกเลย
แล้วอย่างหนึ่งนะก็ต้องหาคนควงคู่ไปด้วย ใช่

ดิฉันแอบเห็นแล้วว่าเริ่มมีมาร้อยเรียงไว้แล้ว เออไอเดีย เออดี
คู่กันไปขาสั่นคู่
สุดท้ายบอกเออไปก่อนเลย
แนะนำกันแล้วกันใครมี โอกาสไปเที่ยวนะคะ ครับ